มันมีประเด็นเกิดขึ้นว่าคือหลายคนอาจจะรู้จักชื่อสีตางสายสะบัด
คือเธอเป็นสาวสองนะที่จะแบบดังจากคลิปที่แต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย

ปรากฏว่าไปมีเรื่องกับลีน่าจังค่ะ
ไปด่าไปข่มขู่หลอกให้ซื้อของ

สรุปแล้วมีคนแอบอ้างเอาภาพเธอไปใช้
แล้วก็ปลอมตัวเป็นเธอไปตีกับลีน่าจัง

แล้วคุณแม่ลีน่าก็เป็นหนึ่งในคนที่โดนหลอกจาก
ดูจากโปรไฟล์ที่เป็นหน้ารูปพี่
เพราะคุณแม่ลีน่าก็เคยฉันเคยสัมภาษณ์เธอ
ใช่ค่ะหรือว่าเป็นพี่สีตางจริงๆ
เพราะว่ามาคุยเรื่องงานแล้วก็มาชวนซื้อขนม

เขาก็ปลอมเป็นหน้าพี่พี่สิตา
แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ข่มขู่

คนขวาคือคุณสิตางสายสะบัดนี่แหละค่ะ
สรุปก็คือว่ามีคนใช้รูปคุณสีตางอะ
หลอกขายของให้ลีน่าจัง

หลอกขายของให้ลีน่าจังซื้อขนม สามหมื่นห้าร้อย บาท

แถมยังมีการเข้ามาข่มขู่ตอนลีน่าจังไลฟ์สดด้วย
ทำให้ขายของไม่ได้เสียหายเป็นล้านนะคะ

เดี๋ยวจะติดตามตัวผู้กระทำความผิดต่อไปให้ได้นะคะ
อีกหนึ่งกรณีค่ะดารานักแสดงอีกคนนึง

นายอนุสรสุขแจ่มนักแสดงหนังเรื่องคนเลว สองพัน
ไปแจ้งความตำรวจโรงพักมักกษันค่ะเขาบอกว่า
ถูกแท็กซี่ทำร้ายร่างกายด้วยการเอามีดจี้คอ

แต่คนขับขอเหมาไม่กดมิเตอร์
เขาก็เลยให้น้องที่ไปด้วยกันถ่ายคลิปเอาไว้
ก็เลยเริ่มทะเลาะมีปากเสียงกัน
โชเฟอร์ก็โทรเรียกเพื่อนมารุมเตะต่อย
แล้วก็เอามีดข่มขู่พยายามแทงด้วย
ตำรวจบอกตอนนี้รู้ตัวแท็กซี่คนนั้นแล้วว่าเป็นใคร